เอาละครับท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ข่าวสารกันต่อนะฮะที่ร้อยเอ็ดเนี่ยล่าสุดเลยนะครับมีเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งอายุ๖๑ปีแล้วถูกแทงเสียชีวิตถูกแทงตอนนี้อาการเนี่ยยังสาหัสนะครับทุกผู้ชมครับคือเขาบอกไส้ไหลอ่ะไส้ทะลักออกมาเลยนะฮะนี่นอนร้องคลวนคลางขอความช่วยเหลือรอความช่วยเหลือ

ถูกแทงเข้าที่ท้องจนไส้ทะลักออกมาเลย ชาวบ้านบอกไส้มันกองมาที่พื้นเลยอะ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองครับ หน้าบ้านพักในพื้นที่ชุมชนบ้านผือตำบลโนนตาลอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด หลังจากได้รับแจ้งเหตุทางกู้ภัยก็มาทางตำรวจสภ.เมืองร้อยเอ็ดก็มา เบื้องต้นก็ต้องรีบนำตัวนาย

นายถาวรซึ่งตอนนั้นนายถาวรเนี่ยนอนเมาไม่ได้สติอยู่ แล้วมีการทำท่าลักษณะคล้ายทุบตี แต่ไม่รู้ว่าใช้อาวุธหรือเปล่า แล้วก็เห็นทัศนวดี เดินออกมาจากบ้านของนายถาวรอย่างรวดเร็ว พอไปดูนายถาวรเนี่ยเอ้า นค่ะ อนอยู่ในสภาพถูกแทงจนไส้ไหลออกมาเลย
ก็เห็นหญิงต้องสงสัยเนี่ยไปหาคนเจ็บแล้วนั่งลงใกล้ใกล้กัน
แต่ตอนแทงหรือไม่แทงเนี่ยเขาเห็นไม่ชัดเจน
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไปดูอีกทีเอานายถาวรถูกแทงไปแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดนะครับท่านผู้ชมครับผู้ใหญ่ในพื้นที่
คือผู้ใหญ่ราตรีจันทวงศ์ บอกว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่านายถาวรเนี่ย
ถูกแทงบาดเจ็บก็รีบมาตรวจสอบ พบว่านายถาวรมีบาดแผลชะกันอยู่ที่หน้าท้อง
ไส้เนี่ยทันลักออกมากองอยู่ที่พื้นนะฮะก็รีบแจ้งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ทางชุดกู้ภัยให้มาช่วย ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก่อนหน้านี้รู้ข้อมูลว่า
คนเจ็บกับผู้หญิงต้องสงสัยเนี่ย เขามีการมาขอเงินกันอยู่เป็นประจำ
คาดว่าช่วงนี้ อาจจะมีอาการเมาคลุมคลั่งหรือบันดาลโทษะเรื่องการขอเงินกัน
คือผู้หญิงเนี่ยมาขอเงินคนเจ็บแล้วไม่ได้ก็เลยไม่รู้ว่าเขามีปากเสียงกัน
ว่าลงมือทำร้ายอะไรกันยังไงแต่ว่าตัวของผู้หญิงต้องสงสัยคือนางสาว
หรือว่านางทัศนวดีเนี่ยนะฮะเพิ่งพ้นโทษจากคดีฆ่าผู้อื่น
ที่ถูกสารตัดสินจำคุกหกปีพ้นโทษมาได้แค่ประมาณหนึ่งปีนี่นะครับ
แล้วก็ไปไหนมาไหนเนี่ยชอบพกมีดไปด้วยเลยไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ก็เป็นคนก้าวร้าวครับ ก้าวร้าว พฤติกรรมอยู่ในหมู่บ้านนี่เคยมีเรื่องราว
อะไรแบบนี้ไหมครับ มีเรื่อยครับ พฤติกรรมแกเป็นยังไง เป็นทำลายร่างกาย มี
ใช้สารเสพติดอะไรไหม ก็น่าจะครับ มีการเมามีการอาละวาดอยู่เป็นประจำ ครับ

รอขยายผลการสอบปากคำกันต่อไปนะครับ
ส่วนตัวนายถาวรตอนนี้ยังเจ็บสาหัสอยู่นะฮะ